กลายเป็นดราม่าถล่มเละแบบข้ามคืนเลยนะคะ

คือก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ดาวเขาเคยบอกเอาไว้
ว่าเออตอนนี้เนี่ยกำลังคุยอยู่กับเด็กรุ่นลูก
ประจวบเหมาะกับภาพที่พี่ดาวไปลงรูป
หนึ่งในผู้เข้าแข่งขันรายการเฟ้นหาดาราใหม่รายการหนึ่ง
คนก็เข้าใจไปแล้วว่านี่แหละหนุ่มรุ่นน้องที่กำลังสารสัมพันธ์กันอยู่
แต่ไม่ทันข้ามวันผู้ชายออกสื่อบอกชัดเลยว่า
ไม่ได้คิดอะไรในเชิงชู้สาวกับพี่ดาวเลย
ทีนี้ค่ะดราม่ามันก็เลยระอุขึ้นมานะคะ
คนเนี่ยมาด่าพี่ดาวมะยุรีกันยกใหญ่เลยบอกว่า
มโนคบเด็กบ้างล่ะคิดไปเองบ้างล่ะ
วัวแก่กินย่าอ่อนบ้างล่ะแรงนะคุณ
บันเทิงไทยรัฐเลยขอเปิดใจพี่ดาวเคลียร์กันไปชัดเลยนะคะ
พี่ดาวบอกเลยคำแรกนะคะว่าโดนด่าเละค่ะ
บอกตรงนะคะพี่ดาวไม่เคยมโนแล้วจริงไม่เคยคิดจะชอบเด็กด้วย
เพราะเคยมีสตอรี่มาไม่เคยคิดว่าจะมาคบเด็กหรือจะมาเลี้ยงต้อยอะไรอย่างนี้นะคะ
มีไม่มีณตอนนั้นเวลานั้นน่ะพี่ดาวคิดว่าน้องอาจจะโทรมาถามว่า
ถ้าเราโสดน้องอาจจะกล้าคุยกับเราอาจจะเป็นเพื่อนหรือว่าแบบกล้าคุยเราได้ทุกวัน
หรืออะไรอย่างนี้คนเราในการรู้จักกันเนี่ย
พี่ดาวพูดว่าเอาน้องมีความรู้สึกดีให้เราเรามีความรู้สึกดีให้ให้แก่กันเนี่ย
มันเป็นความรู้สึกดีที่จะไม่จำเป็นต้องคบเป็นแฟนก็ได้นะ
มันเป็นแค่ความรู้สึกดีที่มีให้แก่กันนะคะ
แต่ที่หนักจนน้ำตาร่วงก็คือไลน์จากแม่ของฝ่ายชายที่ส่งมาต่อว่า
พี่ดาวเนี่ยยอมรับว่าโอ้โหตอนอ่านก็รู้สึกเสียเซลล์นะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็มีการเคลียร์กันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เสียเซลล์มากเสียเซลล์มันมันถือว่า
เรามีความรู้สึกดีให้ใครคนนึงแล้วทำไมโดนอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้
เลยแบบ เสียน้ำตาร้องไห้ตอนนั้นแหละใช่ไหมคะ?

แต่ว่าแต่นะตอนนี้เวลานี้เคลียร์แล้ว
เคลียร์กับคุณแม่แล้วไม่มีอะไรแล้วนะคะ
เราเข้าใจว่าเขาเป็นแม่เขาห่วงลูก

เพราะว่าชอบที่น้องเป็นเด็กกระตันยู

ที่สำคัญไม่คิดเรื่องคบเด็กอย่างแน่นอนนะคะ

ที่เข้าใจผิดเนี่ยน่าจะเป็นตอนที่พี่ดาวบอกว่า

คือความรู้สึกดีเนี่ยมันมีได้หลากหลายรูปแบบ
มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเชิงชู้สาวอย่างเดียวนะคุณ
ก็คือเอ็นดูเด็กในฐานะรุ่นพี่ในวงการบันเทิง